โอ้ย คืออารมณ์เสียแต่เช้าแต่เนาะ
บานี่เห็นเขียว
ว่าแม่นเข่าแตกก่อมาเบิ่งใกล้ๆ

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
มองมาแต่ไกลดีใจค่ะ

จะมาหวานลงพื้นที่ข้าวข้าว
มันกำลังแตกกอมันต้องการปุ๋ยเนี่ยนะคะ
พอมาดูใกล้ๆเอ้ามีหญ้าแซมขึ้นมาช่วงนี้ฝนเยอะ
ข้าวเขาก็ชอบฝนย่าเขาก็ชอบฝนเหมือนกันค่ะ
ขึ้นมาแซมกันแบบนี้เดี๋ยวฉันต้องหาเวลาจัดการแล้วนะ
วันนี้ค่ะฝนลักษณะของฝนที่มันจะเกิดขึ้นในประเทศไทย
เน้นทางตอนบนของประเทศนะคะจะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียม
โอ้โหตอนบนของประเทศกลุ่มฝนมาแต่เช้าเลยค่ะ
ถ้าเป็นสีเขียวนี่คือเมฆฝน ที่มีความเป็นไปได้นะคะ
ว่าจะเกิดฝนแต่ถ้าเป็นจุดสีส้มคือเป็นฝนแล้ว
จุดที่เป็นฝนทางตอนบนของประเทศตอนนี้มีสองจุด
ส่วนภาคเหนือพิศนุโลกกับอุตรดิษฐ์ค่ะ
ตอนนี้มีฝนหรือยังไลน์มาบอกกันหน่อยนะคะ
ฝนที่เกิดขึ้นช่วงนี้ค่ะจะเกิดจากร่องฝน
การเดินทางปกติของร่องฝนก็จะตะวันตกไปตะวันออกนะ
แต่ช่วงนี้เขาย้อยต่ำลงมาใกล้ประเทศไทยมากเลย
เพราะอะไรเพราะทางตอนบนนู้นขึ้นไปอีกอะค่ะ
มีลมหนาวจากจีนแต่ไม่มาถึงเรานะ
เขาหมายถึงว่าเป็นการเดินทางของลมตามปกติ
ลมหนาวจากจีนเขากดร่องฝนลงมาเล็กน้อย
มมรสุมประจำฤดูในประเทศไทยช่วงนี้อ่อนกำลังลงค่ะ
แต่ก็ยังมีความสามารถพัดพาเอาความชื้นจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ภาคใต้และภาคตะวันออก

ช่วงเช้าคือภาคเหนือกับภาคอีสาน
แต่หลังจากบ่ายเป็นต้นไปกลายเป็นภาคใต้แล้วค่ะ
แล้วก็จะลากยาวไปเลยนะจนถึงช่วงค่ำ
ช่วงค่ำจุดที่จะเกิดฝนขึ้นอีกจุดหนึ่ง
คือภาคอีสานตอนล่างอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์

เพราะจะสังเกตเห็นว่าเป็นจุดสีแดงนี่แสดงว่า
เป็นฝนที่ค่อนข้างแรงค่ะ

คลื่นต้องตรวจสอบให้ทุกวันเลย
เพราะได้อ่านข่าวทุกวันเลยว่าคลื่นลมแรง
เรือประมงล่มในทะเลอันดามัน
จะเห็นว่าทะเลอันดามันณวันนี้คลื่นก็ยังสูงค่ะ
แต่สีม่วงที่คลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
เขาถอยออกจากฝั่งไปเล็กน้อย

การเดินเรืองดไปก่อนนะคะระมัดระวังด้วย
นอกจากคลื่นแรงในฝั่งภาคใต้แล้ว

เกษตรกรทั้งหลายค่ะ
ระมัดระวังพืชผลทางการเกษตรของท่านด้วยนะคะ